งานเดียวกันค่ะเจอพี่เต๋าสมชายค่ะนะคะ
เต๋าสมชายนี่ก็โอ้โหโควิด
เล่าให้ฟังว่าโควิดมาสี่รอบแกน้ำหนักเกือบแปดสิบกิโล

คือเจอเนี่ยก็คือแบบว่ายังมีน้ำมีนวลขึ้นมาเลย

ขอเงินเมียเลยทุบบ้านซีกหนึ่งเอามาทำเป็นฟิตเน็ต
ปั่นแบบจักรยานวิ่งลู่อะไรให้มันลดลงค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ล่าสุดอะไรรู้ไหมคะล่าสุดคือไปหัดว่ายน้ำ ก็ดีนะ
เต๋าสมชายอายุสี่สิบแปดปีนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าว่ายน้ำไม่เป็นดิฉันเห็นพี่เต๋าบูมาก
ตีใหญ่แบบว่าตีโอ้โหตีรันฟันแทงทุกอย่าง

เพราะว่าอะไรรู้ไหมจะไปเล่นกีฬาไตกีฬาลงนงลงน้ำล่าสุด

ทริปนี้มาดิฉันเห็นบาดแผลที่คอ
ตกใจนึกว่าพี่เต๋าไปเอาพูดตรงไปตีกับใครมา

เปล่าแกบอกว่าเนี่ยหัดว่ายน้ำ
แล้วมันก็ได้แผลมาแบบนี้เลยคุณผู้ชม

ขอทำไปเรื่อยนะคะแม้ว่าจะห้าสิบแล้วนะคะ
แต่ในความรู้สึกก็ส่วนตัวนะพี่เต๋าบอกว่า
พี่ฟิลเหมือนเพิ่งเข้าวงการเลยแจ๊ค

พูดถึงสี่สิบแปดพี่พี่เต๋าก็ยังหล่อแบบ
ต้องหล่อสิครับเพราะลูกยังเรียนอินเตอร์อยู่เลยครับ
ยังไม่เข้ามหาลัยเลย เนี่ย

คือพี่ขึ้นมาหกโล
จริงจากน้ำหนักน้ำหนักประมาณเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสามเนี่ย
กลายเป็นเจ็ดสิบเก้า

พี่ว่ามันเป็นสันทนาการที่ดี
แล้วพอลงน้ำเนี่ยมันเป็นอีกโลกหนึ่งเลย

แล้วก็ไหว้ไปเรื่อยสนุกครับสนุกมากจริง

ชุดไตกีฬาแล้วมันจะมีตะเข็บ
แล้วบางทีเราไหว้แล้วช่วงเราเงยคอเยอะระหว่าง

การที่คนเราแข็งแรงไว้ก่อนมันเหมือนวัคซีนของชีวิตเรา
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นสมมุติเราเป็นอะไรมันก็หายเร็ว
เต๋าพูดถูกนะคะการที่เราแข็งแรงเหมือนเป็นวัคซีนของชีวิตนะคะ
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าโรคอะไรมานะคะ
เราก็จะปลอดภัยแล้วก็แข็งแรงแล้วก็อยู่ต่อไปได้นะคะ

ทำงานกับเด็กแบบนี้แหละค่ะก็จะไม่แก่นะคะ